ราวของอธิสักไกรสอนนักเตะไทยที่เพิ่งจะยิงไปหกประตูในเกมที่ไทยชนะตีมอร์ไป เจ็ดศูนย์
ก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นเป็นสามอันดับแรกของดาวสันโวไทยในรายการอาเซียนคัพ

โดยขนาดนี้นะครับอดีศักดิ์นั้นเพิ่มสถิติให้กับตัวเอง
แปดประตูในรายการอาเซียนคลับสูงสุดเป็นอันดับห้าของทีมชาติไทย
ตามหลังอันดับสี่อย่างสรายุทธชัยคำดีหรือว่าโจ้ห้าหลาที่ยิงไปเก้าประตู
แล้วก็ตามหลังอันดับสามอย่าง โคสิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองที่ยิงไปสิบสองประตู
อยู่แค่สี่ลูกนะครับทำให้รายการนี้ถ้าเกิดว่าเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์นั้นยิงได้อีกสี่ลูก
จะขึ้นมาอยู่อันดับสามร่วมทันทีครับส่วนสถิติดาวยิงสูงสุดของทีมชาติไทยนะครับ
ในรายการนี้ก็คือธีรศิลป์แดงดาและวรวุฒิศรีมะคะที่ยิงไป สิบห้า ประตูเท่ากันครับ